จากอดีตศัตรูกลายเป็นมิตร
ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเวียดนามที่มีความแน่นแฟนมากขึ้น
ท่ามกลางการขยายอิทธิพลของจีนที่มีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้กับเวียดนาม
กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ
ถึงแม้ในระหว่างการเยือนเวียดนาม สาม วันในครั้งนี้
ผู้นำสหรัฐจะบอกว่าไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับอิทธิพลของจีน
แต่การประกาศยกเลิกการคว่ำบาดขายอาวุธให้กับเวียดนามที่ใช้มาหลายสิบปีในวันนี้
ก็แสดงให้เห็นว่าสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโอบามา
เหลือเวลาอยู่ในตำแหน่งอีกหนึ่งปี
ยังคงรุกเดินหน้าในการปรับสมดุลทางอำนาจในเอเชีย
ตามเรื่องนี้จากรายงานครับ The United States is fully lifting the ban on the sale of military equipment to Vietnam that has been in place for some fifty years. As with all our defense partners, sales will need to still meet strict requirements, including those related to human rights. But this
Change will ensure that Vietnam has access to the equipment it needs to defend itself and removes a lingering vestige of the Cold War. นี่คือคำประกาศยกเลิกการคว่ำบาตรค้าอาวุธให้เวียดนามของสหรัฐ
โดยประธานาธิบดีบารักษ์โอบามา
ในการแถลงร่วมกับประธานาธิบดีเจินไดกวางของเวียดนาม
ระหว่างการเยือนกรุงฮานอยอย่างเป็นทางการ สาม วัน
นับเป็นความเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างสองประเทศ
ซึ่งเป็นศัตรูเก่าในช่วงสงครามเย็น
โดยผู้นำเวียดนามระบุว่านี่เป็นจุดที่แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเวียดนามเข้าสู่ภาวะปกติ
หลายฝ่ายมองว่าการขยายอิทธิพลของจีน
โดยเฉพาะการอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ทับซ้อนกับเวียดนาม
รวมถึงประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเวียดนามเปลี่ยนแปลง
แต่ประธานาธิบดีโอบามายืนยันว่า
การยกเลิกความบาดค้าอาวุธให้เวียดนามไม่เกี่ยวกับจีน
แต่สหรัฐต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเข้าสู่ภาวะปกติ
ล่าสุดมีปฏิกิริยาจากรัฐบาลจีน
โดยโฆษกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่า
การยกเลิกความบาดค้าอาวุธเป็นสิ่งที่เหมาะสม
เพราะมาตรการนี้เป็นผลผลิตของสงครามเย็นที่จบลงไปแล้ว
และจีนยังหวังว่าความสัมพันธ์ของสหรัฐกับเวียดนาม
จะสร้างสันติสุขและการพัฒนาในภูมิภาค
กระบอกเสียงรัฐบาลจีนมองว่า
สหรัฐไม่สามารถเปลี่ยนเวียดนามให้เป็นพันธมิตรได้
แม้ประเด็นทะเลจีนใต้จะทำให้สองประเทศใกล้ชิดกันมากขึ้น
เนื่องจากอุดมการที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน
โดยระบุว่าสังคมอเมริกันมีอคติต่อการปกครองประเทศ

ขณะที่เวียดนามเองไม่ได้ต้องการเป็นพันธมิตรใกล้ชิดสหรัฐ

และถึงแม้จีนจะเป็นคู่ขัดแย้งของเวียดนามในข้อพิพาททะเลจีนใต้
แต่เสถียรภาพและความสำเร็จระยะยาวของจีน
ซึ่งปกครองโดยรัฐบาลคอมมิวนิสต์
ก็มีผลรับรองความชอบธรรมในการปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามด้วย
ขณะที่การประกาศยกเลิกความบาดค้าอาวุธกับเวียดนาม
ก็มีข้อถกเถียงขึ้นในฝั่งรัฐบาลสหรัฐเอง
ส่วนหนึ่งมองว่าอาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนตึงเครียดมากขึ้น
อกจากนี้ยังมีความกังวลจากนักสิทธิมนุษยชน
ท่าทีของสหรัฐต่อปัญหาสิทธิมนุษยชนในเวียดนาม
ที่มีทั้งการคุมขังผู้เห็นต่างและผู้เรียกร้องให้มีการปฏิรูปการเมือง
สหรัฐเลือกติดอาวุธให้เวียดนามในฐานะพันธมิตรต่อต้านจีน
มากกว่าสนใจปัญหาการกดขี่ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ประธานาธิบดีโอบามาถือเป็นผู้นำสหรัฐคนที่สามที่เดินทางเยือนเวียดนาม
นับตั้งแต่ฟื้นฟูความสัมพันธ์กันในปี สองพันห้าร้อย
หมุดหมายหลักด้านนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลโอบามา ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน